คุณผู้ชมคะยังจำเรื่องราวของคุณหญิงอภิษรากันได้ไหม
เป็นอดีตนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่
ที่เป็นภรรยาของคุณแจ๊คเชิญยิ้มคุณผู้ชม
เธอเนี่ยก่อนหน้านี้ป่วยเป็นโรคไตนะคะ
ชนิดที่ว่าเกือบตายมาแล้วล่ะ
หนักมากตอนนั้นน่ะนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะแต่ว่าเธอไม่มีเงินผ่าตัดเปลี่ยนไต
ทำให้ต้องรักษาด้วยการฟอกเลือดสัปดาห์ละสามครั้ง

ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเจอเจ้าตัวนะคะพร้อมกับสามีคุณแจ๊ค

เพราะว่าเธอกลับมาเดินได้อีกครั้ง
แขนที่เคยบวมชึงเนี่ยตอนนี้ก็ลดลง
ซึ่งอดีตนักแสดงเผยว่าเพิ่งกลับมาเดินได้เพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะ

เป็นเพราะว่าสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันค่ะ
ขอแบบพ่อปู่ที่บ้านนะครับ

ขอให้หนูได้แบบได้ผ่าตัดเปลี่ยนไตนะ
ขอให้ได้หายเร็วหายวันหายคืน
ถ้าเรากลับมาแบบว่าแข็งแรงได้เปลี่ยนไต

จริงแล้วถ้ามันไม่เสียหายอะไร
ทุกคนก็ไหว้พระทุกคนก็บนบานสารกล่าวอยู่แล้วนะครับ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภพวกนี้มันก็จะกลับมาหาเรา
ตอนนี้ก็ยังต้องฟอกเลือดอยู่ตลอดนะนะคะ
ก็ยังต้องฟอกจนกว่าจะได้เปลี่ยนไต
รอให้น้ำหนักขึ้นประมาณสี่สิบห้า
แต่ตอนนี้ก็ สี่สิบเอ็ดจุดหก แล้ว

ส่วนคนข้างก็คือสามีของเธอคุณแจ๊ค
คุณแจ๊คเองเนี่ยก่อนหน้านี้ผอมกว่านี้อีกนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่อาการดีขึ้นไปพร้อมกัน

แต่อย่างหนึ่งที่เขาบอกไว้ต้องเป็นคนดีด้วยนะ
ใช่ที่สำคัญก็กำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ